วันนี้ค่ะเจาะแจ๊ริมจอของเราค่ะ
มีซุปตาตัวแม่นะคะพี่แอนทองผสมค่ะ
ช่วงนี้เธอฟิตมากออกกำลังกายโอ้โหอยากให้ดูจริง
ต้องบอกว่า สิบแปด ท่ามีอยู่จริง
ไม่เชื่อไปดูเลยค่ะกับช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ Up and down up up and down ยกซ้าย ยับขวา เตะขา ยืดตัวอบิดหัว นิดนึง

โอ้ยเห็นแม่แอนทองประสมออกกำลังกายแล้ว
ก็ต้องขอขยับแข้งขยับขากันหน่อย
แถมอดแซวไม่ได้ คนอะไรเป๊ะเวอร์วีว่า
ทั้งสวยและ fit and firm ขนาดเนี้ย
เพราะแต่ละท่าของนางไม่ธรรมดาจริง
ลีลาออกกำลังกายของแม่นั้น
เชื่อแล้วล่ะค่ะว่า
ได้ความแข็งแรงครบทุกสัดส่วน
แม่ก็แม่เล่นออกครบซะทุกท่าขนาดนี้นี่ฮะ
ไล่ตั้งแต่ท่าเบสิกง่าย
ไปจนถึงท่ายากยากแอดวานซ์แบบนี้
โอ้โหยอมแล้วค่ะแม่แอนค่ะ

สาก็แม่เล่นฟาดไปถึงสิบแปดท่าในคราเดียว
มันเกินต้านนะคะแม่ค่ะ
เอาจริงคุณแค่ก้มแล้วแตะสลับเท้าก็ยากแล้วนะ
โอ้โหนี่โชว์สกิลกลางขาเกือบร้อยแปดสิบนะแม่นะ